เรื่องนี้เนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าต้นสังกัดสั่งย้ายครูคนหนึ่งค่ะเพราะว่าไปตีเด็กอนุบาลสามจนเป็นรอยเขียวช้ำครูเนี่ยไปตีเด็กเพราะว่าเด็กเนี่ยไปขูดรถของครูจนเป็นรอยค่ะแล้วตีลูกเขาจนเป็นรอยแบบนี้นะคะพ่อก็ไม่พอใจไปแจ้งความแล้วด้วยนะคะ
นายธนพงษ์พันธ์นะคะชาวบ้านตำบลเกาะเต่าที่จังหวัดพัทลุงก็ไปแจ้งความที่สภ.ป่าพยอมบอกว่าลูกชายห้าขวบเนี่ยเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสามถูกครูตีจนหลังเป็นรอยเขียวช้ำค่ะ
เขาบอกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครูคนนี้โทรมาบอกว่าลูกเนี่ยเอาก้อนหินไปขูดรถเก๋งของครูจนได้รับความเสียหาย พ่อบอกพอรับโทรศัพท์ปุ๊บรีบไปโรงเรียนทันที ไปขอโทษคุณครูแล้วก็บอกพร้อมรับผิดชอบค่าเสียหายทุกอย่าง ช่างเนี่ยตีราคาค่าซ่อมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ
คุณครูคนนั้นทันทีครูยอมรับบอกตีลูกของเขาจริงแต่
ครั้งเดียวนะเขาบอกไม่เชื่อเพราะว่ารอยช้ำมันไม่ใช่แบบโดนครั้งเดียว
เขาไม่เชื่อนะคะก็เลยพาลูกไปหาคุณหมอแล้วไปแจ้งความเอาผิดกับครู
เพราะมองว่านี่กระทำเกินกว่าเหตุตอนนี้ลูกก็หวาดกลัวนะคะไม่กล้าไปโรงเรียน
ทางภูมิในการเขตพื้นที่การประถมศึกษาเขตพัทธลุงเขตหนึ่ง
บอกว่าก็ตั้งกรรมการขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง
ล่าสุดมีคำสั่งให้ครูคนนี้ไปช่วยราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพื่อลดความขัดแย้ง
แล้วก็เพื่อลดความกังวลของผู้ปกครองและนักเรียนคนอื่นด้วยค่ะ
การปฏิบัติหน้าที่ของคุณครูนะครับว่า จริงๆแล้วคุณครูก็เข้าใจผู้
ครองผมก็เข้าใจผู้ปกครองนะครับแล้วก็ได้บอกว่าคุณครูก็พวกเราคุณครูด้วยกันเนี่ยก็ต้อง มีความอดทนอดกลั้นมากกว่าอาชีพอื่นๆนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ผมก็ขอโทษแล้วก็แสดงความเสียใจไป
เรื่องของหนูน้อยที่โดนลงโทษ
ทางบ้านพักเด็กและเยาวชนจังหวัดพัทธลุง
ก็ส่งนักจิตวิทยาเข้าไปดูแลสภาพจิตใจเบื้องต้นนะคะ
คือถ้าพบว่าอาการน่าเป็นห่วง
ก็ต้องส่งเข้าไปรับการฟื้นฟูสภาพจิตใจ
กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงต่อไปค่ะ